ตัวทำคะแนนให้ดีเลยค่ะเพราะว่าเราจะมาแนะนำซุปตานางเอกนะคะ
ทั้งสวยทั้งเก่งแต่ว่าโสดข้ามปีไปเลยค่ะ
มีใครบ้างมาติดตามกันนิดนึงนะคะ
คนแรกเลยค่ะเบลล่ารานีไปเลย
คนนี้บอกเลยว่าฮือฮาทั้งประเทศนะคะ
แล้วต้องบอกว่าเป็นโสดครั้งแรกในรอบเก้าปี
เออนะคะแม้จะเอ่ยปากว่ายังไม่คิดถึงเรื่องความรักครั้งต่อไป
ดูรูปสิจ๊ะทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องไปหมดค่ะ
สงสัยปีหน้าพี่นักข่าวเนี่ยจัดเข้าธรรมเนียบนางเอกเนื้อหอมแน่เลย
อีกหนึ่งนางเอกค่ะระดับตัวท็อปเลยที่ปีนี้ขอใส่สเตตัสโสดกับเขาด้วย
มินพีชยาไงที่คุณเพิ่งอ่านไป
นะ เราเนี่ยยังแอบแซวตลอดเลยนะว่าเออตั้งแต่ไม่มีแฟนเนี่ยสาวมินเนี่ยยิ่งโสดยิ่งสวย ยิ่งโสดเนี่ยยิ่งแซ่บ สวยมาก
แถมขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่แคปชั่นเด็ดด้วยโสดโปรดจีบไวๆจ้า
หนุ่มอย่าได้ชะล่าใจนะคะเพราะว่าสาวมินเขาบอกแล้วนะคะโสดอยู่ก็จริงแต่ก็มีคนมาจีบแบบโสดกระปิดกระปอย
ว้ายโสดไม่จริงหรือเปล่า
ส่วนคนนี้โสดสนิทมาหลายปีแล้วใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชม
ไม่ค่อยมีเรื่อง ไม่น่ารอดนะนางสวยมากเลยนะ

นี่ไงแฟนคลับยืนงงในดงใบเฟิร์นไปเลย
แต่ว่ามีข่าวว่ามาร์จุธาวุฒิก็จีบอยู่ไม่ใช่เหรอพี่แจ๊

นะตามที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะก็มีคู่จิ้นนะแฟนคลับก็ฟินก็
ก็ฟินฟินนะแต่สุดท้ายค่ะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มมาร์ทนะหรือว่านายนภัสอะ
บอกเลยว่าสองคนนี้ก็เป็นแค่เพื่อนซีจัดอยู่ในโหมด friend zone ไปเลยจ้า
ไม่มีข้ามเส้นเขาบอกไว้ว่าแบบนั้นนะคะ
หนุ่มโสดโปรไฟล์ดีเห็นแบบนี้รออะไรล่ะคะยื่นใบสมัครกันเลยจ้า

วงการบันเทิงของเรานะคะยังมีแถวหน้ารั้งตำแหน่งสดอีกหนึ่งสาวค่ะ

ต้องบอกนะคะนี่คืออีเวนต์สุดท้ายเลยที่ได้เจอคือเมื่อปีที่แล้ว
ข้ามปีไม่ได้เจอมาหนึ่งปีเต็มนะคะ
ก็เลยยังไม่ได้อัปเดตอย่างเป็นทางการว่าตกลงโสดหรือเปล่านะคะแต่ เอาเป็นว่าเราจัดให้น้องเต้ยอยู่ใน top list ของสาวโสดของวงการค่ะ ค่ะ
ด้วยรอยยิ้มที่สดใสนะคะความที่เป็นแบบหนุ่มเขาเรียกสาวไซมินิ
ขวัญใจหนุ่มเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้น้องเต้ยเนี่ยคือสาวในฝันของหนุ่มแน่นอนค่ะ
ปิดท้ายอีกท่านหนึ่งเขาเรียกว่าโสดสวยแล้วก็อินเตอร์จริงนะคะสวยโสดแซ่บอินเตอร์ปูประยาค่ะ
นางโสดใช่ไหม โสดเธอ
จะมีแต่เรื่องผลงานเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เขาก็เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวจะขึ้นแท่นเต็มตัวแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ตอนไปทำงานต่างแดนจะมีหนุ่มต่างชาติมารุมจีบมากน้อยแค่ไหนนะคะ

รีบทำคะแนนค่ะหวังคว้าหัวใจของสาวสวยสดแซ่บสุดปัง
ทั้งหมดที่เรานำเสนอไปนี่แหละค่ะ
บางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักไง
โฟกัสเรื่องที่บ้านหรือว่าเรื่องการเรื่องงานนะคะ

ใช่นี่เนาะสำคัญ